อีกกรณีหนึ่งค่ะเรื่องของนักโทษเด็ดขาดชาย
ถูกตัดสินประหารชีวิตจากคดีที่ใช้อาวุธมีดไปแทงน้องช้าง

ที่จังหวัดตรังจนเสียชีวิตแทงไปตั้ง ยี่สิบสี่ แผล
แล้วก็ในที่สุดรับโทษประหารไปแล้ว
ทางญาตินะคะนำตัวไปประกอบพิธีทางศาสนาเรียบร้อยแล้ว

ถึงทางด้านของรองผู้กำกับการสภ.เมืองตรัง
เร่งให้ติดตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุอีกหนึ่งคน
ที่ยังอยู่ระหว่างหลบหนีให้มาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้ค่ะ
นายสุนทรสุขมากอายุ สี่สิบหก ปี
นางยุคลสุขมากอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
พ่อแม่ของนายดานุเดชสุขมากหรือน้องช้างอายุ สิบเจ็ด ปี
นักเรียนชั้นม ห้า โรงเรียนมัธยมวัดควรวิเศษมูลนิธิจังหวัดตรัง
ซึ่งถูกนายธีรศักดิ์หลงจิหรือมิกอายุ สิบเก้า ปีในขณะนั้น
ใช้อาวุธมีดแทงถึง ยี่สิบสี่ แผลจนเสียชีวิตเมื่อปี สองพันห้า
ก็เดินทางไปที่กองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังค่ะ
ยื่นหนังสือขอให้เจ้าหน้าที่เร่งติดตาม
แล้วก็จับกลุ่มตัวคนร้ายที่ร่วมก่อเหตุอีกหนึ่งคน
ซึ่งตอนนี้ยังหลบหนีอยู่และขอให้มีการเปลี่ยนพนักงานสอบสวนชุดใหม่
โดยมีพันธุ์ตำรวจโทประเสริฐสงแสงรองผู้กำกับการสอบสวนสภ.เมืองตรัง
ในฐานะหัวหน้าชุดสอบสวนในคดีดังกล่าวมาเป็นผู้รับหนังสือนะคะ
นางยุคลแม่ของน้องช้างเนี่ยเขาบอกว่า
แม้ว่าในมิกคนร้ายเองจะได้รับโทษประหารไปแล้ว
แต่ยังเหลือผู้ร่วมก่อเหตุอีกคนที่ยังไม่สามารถจับกลุ่มได้
ทางครอบครัวพร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับตำรวจค่ะ
เพื่อจะเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมารับโทษตามกฎหมาย
ก่อนเกิดเหตุลูกชายได้นำปลากัดออกไปกัดแข่งขันที่บ้านญาติ
จากนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปทำธุระกับแฟนสาว
และในที่สุดก็ถูกแทงจนเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ญาติที่พาไปแข่ง กัดประกัดเนี่ยเขาบอกว่า
แฟนสาวของน้องช้างที่คบกันมากว่า หก เดือนโทรตามไปไม่น้อยกว่า ห้าสิบ ครั้ง
เร่งให้ออกไปพบในตัวเมือง
ก็เลยคิดว่า อาจจะมีส่วนเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ด้วยหรือเปล่า
เพราะว่าหนึ่งในผู้ก่อเหตุเองเคยคบหากับแฟนสาวของลูกชายมาก่อน
นะคะอันนี้คุณแม่ตั้งข้อสังเกตลองฟังเสียงของแม่ของน้องช้างค่ะ จะวิ่งหนีไปวิ่งหนีไปก็ หนึ่งในผู้ต้องหาคืออดีตแฟนเก่าของเพื่อนสาว ค่ะ ซึ่งต้องการมีการเปลี่ยนพนักงานสอบสวน เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนพนักงานข้อเปลี่ยนพนักงานสอบ
จุดไหมค่ะ ครับวันวันนี้ได้ทำหนังสือมายืน ทำหนังสือวิงวอนค่ะ ทำหนังสือวิงวอนตึงผู้การ ช่วยรับคดีนี้ไปทำให้อย่างเร็วที่สุด
ก็เชื่อแน่นอนว่ามีคนร้ายมากกว่าหนึ่งคนแน่นอน
ส่วนทางด้านของพันตำรวจโทประเสริฐรองผู้กำกับการสอบสวนสภ.เมืองตรัง
บอกว่าคดีนี้มีการตั้งชุดสืบสวนสอบสวนเฉพาะกิจกว่าสิบนาย
เพื่อจะติดตามจับกลุ่มคนร้ายที่เหลืออีกหนึ่งคน
ขณะนี้ก็มีพยานเพียงแค่ปากเดียวคือแฟนสาวของน้องช้าง
ส่วนแนวทางหลังจากนี้ไปค่ะก็ต้องขยายผลจากข้อมูลเดิมที่มีอยู่
พร้อมกับยอมรับเหมือนกันนะคะว่านี่ก็เป็นเรื่องยากเพราะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาหลายปีแล้วค่ะ
ผู้บังคับการได้มีคำสั่งนะครับแต่งแต่งตั้งท่านรองผู้การมาควบคุมนะครับจำนวนสองท่าน แบ่งเป็นฝ่ายสืบสวนแล้วก็สอบสวนนะ
ตรีสมพงษ์ทองใบผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังเนี่ยนะคะ ก็เรียกประชุม
ทางในการสืบสวนแล้วก็จะเร่งติดตามจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้ต่อไปค่ะ